กันที่งานเปิดตัวละครของวิกน้อยศรีนะคะละครเรื่องมาตาลดาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีพระนางชื่อดังคุณเต้ยเจรินพรมาปะทะกับเจมส์จิรายุ
บอกเลยนะคะว่าโอ้โหศิลปินดาราคับข้างห้างแตกอีกเช่นเคยค่ะ
งานนี้นะคะก็มี ยายป๋อมแปมมาด้วยแล้วก็ดาราหน้าใหม่นะคะอย่างหนุ่มต้นอาชค่ะ
หนุ่มต้นอาจก็คือแฟนเก่าคุณคุณแต้ว เออนะคะ มาประเดิม ใช่ ต้นอาจก็มา
งานแสดงละครเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งงานวันนั้นเนี่ยค่ะนางเอกดังอย่างคุณแต้วนะคะ
ซึ่งก็เป็นภาพที่ประทับ ใจแหละ สักนิดนึงครับ

ในงานนี้เองค่ะสาวเต้ยก็ได้มาเผยความรู้สึก
หลังจากที่คว้าปริญญาโทไม่ได้สำเร็จค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เจอนุ่มอเล็กซ์ด้วย

คว้าใบปริญญามาได้ค่ะ ซึ่งหลายคนก็ชื่นชมกับมิตรภาพอันยาวนานนะคะ ซึ่งเต้ยก็บอกว่าเป็นความจริงใจในฐานะเพื่อนที่ดีที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันค่ะ โอ้เก่ง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบเข้าใจทั้งสองฝ่ายด้วยเธอบอกแบบนี้ฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
คนของเราและคนเขาก็เข้าใจ เข้าใจ
ค่ะก็ขอบคุณทั้งสองฝั่งที่เข้าใจด้วย
เพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าสิ่งที่เต้ยกับอเล็กซ์ทำมัน มันมีประโยชน์กับสังคมอะค่ะ
เราสองคนไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรแบบนั้นจริง ๆ คือมันเป็นความจริงใจต่อกันมาก ๆ จริงๆอะค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องหัวใจของ
เต้ยกับหวานใจรุ่นพี่เจโตค่ะ

ส่วนข่าวลือเรื่องเพื่อนสนิทอย่างสาวแมทนะคะ

หนุ่มคนรู้ใจคนใหม่ไปเดินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือหนูก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอแมทนะพี่

นางบอกแบบนี้นะเออนะคะเอาเป็นว่า

มาอัปเดตหัวใจของพระเอกจอมกวนเจมส์จีดีกว่าค่ะนะคะ

หวานน้อยแต่หวานนะจ๊ะหลังจาก
ภาพคู่หวานใจสาวโฟมออกสื่อนะคะ
เพราะว่านานทีปีหนเราจะได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ค่ะ

ซึ่งหนุ่มเจมส์เขาก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาดีนี่แหละค่ะ

ส่วนเรื่องกระแสแอนตรงแอนตี้นะคะที่ก่อนหน้านี้
อาจจะมีหลายคนที่ไม่ปลื้มนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วล่ะค่ะ
จริงๆไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าลงรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นแบบเป็นบ้างเป็นครั้ง
คราวไม่มีวาระอะไรเลยครับเป็นเป็นวันธรรมดาที่แสนที่แสนพิเศษ คลั่งรักไหมครับ ไม่แน่ใจว่านิยามของคลั่งรักเนี่ยมันคืออะไรแต่ว่า ในชีวิตจริงอะค่ะ
แต่ว่าก็แต่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดครับผม
ผมว่ามันน่าจะเป็นจุดที่สบายใจขึ้นเลยครับ

ที่เห็นด้วยแล้วก็แบบ

ไม่ได้เยอะมากในในสมัยนี้หรือว่าในตอนนี้นะครับ

ใช่เพราะเราติดตามเขาที่ผลงาน

คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เล่าให้ฟังว่างานนี้
แต้วนัทพรเนี่ยเขามาให้กำลังใจเต้ยแล้วก็เจมส์ด้วย
ก็เลยทำให้มีโอกาสได้เจอกับหนุ่มต้น
ใช่ไหมล่ะทีนี้หลายคนก็มันยังไงล่ะเขาเจอหน้ากัน
ซึ่งต้นอาจบอกว่าสบายมากพี่ทักทายกันได้ปกติ
เข้าใจแหละว่ามีคนจับตามองหลังจากที่เลิกรากันไป
แต่ยืนยันนะคะว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ส่วนความรักครั้งใหม่ล่ะกับผู้ประกาศข่าวสาวเซนเมจกา
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนดีเจมาด้วยกันนะ

ใช่ค่ะแล้วหลังจากข้ามเฟรนโซนมามาเป็นแฟนกัน

ความรักครั้งนี้ไม่คาดหวังขออยู่กับปัจจุบันดีกว่าครับ

ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคน ใช่ครับ

เป็นเพื่อนกันครับคุยกันได้ปกติครับ
เขามีแสดงความยินดีได้ไหมโอ้โหได้เป็นแบบนักแสดงแล้ว ยังยัง
ยังยังเจอแค่แบบโบกไม้โบกมืออย่างเดียว
แต่ว่ายังไม่ได้แบบมีโอกาสเข้าไปคุยกันขนาดนั้นครับ
ผมกับแต้วก็เป็นเพื่อนกันได้อยู่แล้วแน่นอน
ปกติครับดีครับดีเรื่อยครับก็ศึกษากันไปครับ
เรามาจากความเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เหมือนเดิมครับโฟกัสปัจจุบันครับ รักมากเลยนะคะ ออกแบบดาราเนาะแต่น่ารักมากค่ะ